การเตรียมความพร้อมนะครับของทีมชาติไทย ครับ
กับอีกสองเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเกมสำคัญมาก
ในการเจอกับทางมาเลเซียนะครับแล้วก็เวียดนามนะครับ
เกมแรกเราจะเจอกับทางมาเลเซียก่อน
วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
นะครับก็ล่าสุดนะครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้เปิดเผยแผนการเตรียมทีมเบื้องต้น
ของอากิระนิชิโนเฮดโค้ชทีมชาติไทย
ในสองนัดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยทางนิชิโนเองเนี่ยตอนนี้นะครับ
ได้เดินทางกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่น

ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
และทำการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทย
และหาลือแผนงานการเตรียมทีมชุดใหญ่
แล้วก็ซีเกมควบคู่กันไปด้วยนะครับ
จากนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
จะเป็นวันแรกที่จะให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ย

โดยนิชิโนะเนี่ยให้นักเตะฝึกซ้อม
ในช่วงแรกเนี่ยสี่วันนะครับ
ก่อนที่จะปล่อยตัวอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือในวันที่สามจะปล่อยให้นักเตะได้ไปพักนะครับ
โดยช่วงนี้จะไม่มีนักฟุตบอลของการท่าเรือ
รวมไปถึงนักฟุตบอลในเจลีกด้วยนะครับ
ก่อนที่จะเรียกนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวอีกครั้งหนึ่ง
วันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะครับ

จะตามมาสมทบในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ

ถ้าบอกว่าพวกตัวเจลีกมาวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน

สรุปแล้วเนี่ยตัวพวกเจลีกเนี่ย
ดูแล้วก็คงจะไม่ค่อยได้คงไปซ้อมที่นู่นนะครับ

พอเสร็จสิ้นนะครับจากโปรแกรมแข่งขันวันที่สิบสี่
พฤศจิกายนที่ไปเจอมาเลเซียเนี่ย

แกรมตอนนี้ความชัดเจนคือเรื่องของวันเวลาในการเดินทาง
กับเรื่องของวันเวลาในการฝึกซ้อม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความชัดเจนที่ต้องต่อเนื่องคือ
ชุดสี่เกมที่มีผู้เล่นชุดใหญ่ที่มันติดในข่าย

ก็ซีเกมก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับ
ก็นัดแรกวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ
ก็มีกำหนดที่จะเรียกนักเตะชุดซีเกมมารายงานตัววันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ในรูปแบบมินิแคมป์จนไปถึงวันที่สามพฤศจิกายน

ก่อนจะรวมตัวอีกครั้งในวันที่เจ็ดนะครับ
แล้วก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องหนึ่งเกม
พบกับทีมชาติจีนในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ
สำหรับในช่วงนี้ก็จะมอบหมายให้โค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน
ช่วยดูแลการฝึกซ้อมของทีมไปก่อนนะครับในช่วงแรก
เนื่องจากโค้ชละอิสระศรีทะโลเนี่ย
ติดภารกิจคุมทีมชาติไทยในชุดรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับ
ก็ไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบ นะครับ

แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยโค้ดละจะกลับมาคุมทีมมาดูเองอีกครั้งหนึ่ง
ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ
ก็จัดสรรปันส่วนกันไม่ได้มีใครตายตัวนะครับ
ในตำแหน่งตั้งแต่ยูสิบเก้าไปจนถึงชุดใหญ่นะลูกทีมของนานิชิโน
ส่วนผู้เล่นอยู่ในข่ายนั้นก็เห็นบนหน้าจอนี่แหละ
เอกณิตสุภโชคสุภาชัยแล้วก็สุพนัทนะครับ
คืออายุอยู่ในเกณฑ์เล่นซีเกมได้
ก็สุดท้ายสมาคมบอกว่าให้นิชโนตัดสินใจเลยนะครับ

แต่ว่าช่วงซ้อมเนี่ยจะให้ไปซ้อมที่ไหน
ผมเชื่อว่าคงซ้อมชุดบอลโลกเป็นหลักนี่แหละ

นี่คือส่วนตัวนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย

อันนี้ก็อยู่ที่นิชิโนจะเคาะยังไง

แล้วเล่นต้องบอกว่ามีดันเล่นดี
ใช่เล่นดีมากนะครับ

วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันเกิดครบ
รอบ ยี่สิบ ปีของเอกณิตปัญญาเพเมเกอร์

เมื่อวานนี้เนี่ยยิงประตูช่วยให้ทางเชียงรายเนี่ย

ก็ถือว่าเป็นประตูฉลองวันเกิดด้วยนะครับ

ส่วนมาเลเซียครับความเคลื่อนไหว

คือดูเขาเป็นรองเราเรื่องของอันดับในตารางคะแนน

ซึ่งตันเชิงโหหรือว่าตันเชิงโฮกุญซือของมาเลเซีย

ก็บอกว่าเดินทางมาชมเกมที่ไทย

ทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นรูปแบบการเล่น
ซึ่งสิ่งที่มาเลต้องทำก็คือแน่นอนวิธีไหนก็ได้ที่หยุดไทยครับ
ซึ่งมันจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามแต่เชื่อว่ามาเลเซียมีวิธีการในการรับมือ
ปัจจุบันเนี่ยทีมเสือเหลืองมาเลเซียเก็บชนะได้หนึ่งนัด
คือเกมแรกที่เจอกับอินโดนีเซียคือบุกไปชนะอินโด
แล้วก็แพ้ยูวีอี หนึ่งสอง แบบนำยูอีก่อนด้วย
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยแพ้เวียดนามศูนย์ต่อหนึ่งในเกมเยือน
ลองดูนะครับสกอร์ที่ออกมาเนี่ยเขาถ้าชนะชนะใกล้เคียง

แต่การที่ทีมชาติไทยไปเยือนบูกิจจาริวเนี่ยต้องบอกว่า
เรามีสถิติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพี่เจ
เพราะว่าต้องบอกว่า สามสิบเอ็ด ปีนะ
ที่เราไม่บุกไปชนะเขาเลยที่สนามของเขา
ไม่ว่าผลงานของเขาในช่วงนั้นจะเป็นอย่างไร
นี่อาจจะเป็นอาถรรพ์บุกิจจาริวให้ให้ติดตามกันแล้วกัน

มีโปรแกรมสองเกม
พบกับมาเลเซียไปเยือนนะครับที่สนามบุกิจจาริว

ไทยนี่ก็บุกไปเยือนเวียดนามเหมือนกัน

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมเช่นเคยนะครับ